ก็มาส่งกำลังใจให้กับรุ่นใหญ่หน่อยนะคะ
คุณยายบันเจิดศรียมาภัยค่ะแล้วก็ครอบครัวนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณยายเองนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่คุณยายล้มกระดูกสันหลังซุดค่ะ
โดยอาจารย์แดงสัญญาลูกสาวของคุณยายนะคะ
พบว่ากระดูกสันหลังมันซุดมาชนกันค่ะ
ก็เลยทำให้คุณยายปวดหลังมากเลยต้องนอนอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีติดเชื้อในกระแสเลือดอีกด้วย
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่เคยร่วมงานกับคุณยายนะคะก็คือพี่กวางกมลชนกค่ะ
บอกเลยว่าเคยร่วมงานกับคุณยายสมัยเล่นละครคู่กรรมด้วยกันนู้น
หลายปีมาแล้วค่ะเดินทางไปเยี่ยมพร้อมกับครอบครัว
กับนักแสดงอาวุโสคนนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ขอส่งกำลังใจกับคุณยายบันเจิดศรี

ปีนี้คุณยายอายุเก้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ
โด่งดังมากเมื่อก่อนเนี่ยเล่นละครดาวพระศุกร์ก็มี
เคยได้รับรางวัลจากละครเรื่องอ่ำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอให้หายไวแล้วกันนะคะ